สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ในพลตำรวจค่ะที่ปปชชี้มูลความผิดนะคะ
ว่าไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตจัดซื้อรถจักรยานยนต์ตำรวจค่ะ
กว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คันเลยนะคะจะมีการเอาผิดทั้งทางวินัย
เอาผิดทั้งทางอาญาค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปชทำหนังสือไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ขอให้พิจารณาโทษทางวินัยกับตำรวจสี่นาย
หลังจากปปชมีมติเป็นเอกฉันเก้าเสียงค่ะ
ชี้มูลความผิดพลตำรวจโทประชินวารีรองเจรตำรวจกับพวกรวมสิบสามคน
ร่วมกันทุจริตในการจัดซื้อรถจักรยานยนต์สายตรวจรุ่นไทเกอร์พร้อมอุปกรณ์ทดแทน
จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คัน
ตามฐานความผิดทุจริตต่อหน้าที่
กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ
และกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐ
ซึ่งกรรมการปปชมีความเห็นแบบนี้นะคะว่า
การกระทำของพลตำรวจโทประชิน
พลตำรวจรีสมพงษ์น้าเจริญ
พลตำรวจรีอิทธิพลพิริยพินโย
และพลตำรวจรีสัจจะคดฮิรัน
มีมูลความผิดทางวินัยร้ายแรง
พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปชบอกว่า
นอกจากจะส่งเรื่องให้ต้นสังกัดดำเนินการทางวินัยแล้ว
ก็ต้องส่งเรื่องไปยังอายการสูงสุด
เพื่อให้ดำเนินคดีอาญาด้วย

อยู่ในคณะกรรมการจัดซื้อและคณะกรรมการประกวดราคาค่ะ
ปัจจุบันเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ
แต่ถึงแม้เกษียณไปแล้วสามารถเอาผิดได้ค่ะ
ทั้งทางวินัยทั้งทางอาญานะคะ
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.
ที่จะต้องเป็นผู้พิจารณา
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสตชบอกว่า
สตชจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเป็นการภายใน
และเสนอบทลงโทษให้ผบตรพิจารณาสั่งการ
สำหรับคดีนี้นะคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะว่า
ปปชได้ชี้มูลความผิดเมื่อปี สองพันห้า
แต่ผู้ถูกกล่าวหาเขายื่นร้องขอความเป็นธรรมต่อคณะกรรมการปปช.
และขอให้พิจารณาในประเด็นความเสียหายที่เกิดขึ้นในคดีอีกครั้ง
และสุดท้ายเนี่ยกรรมการปปชก็มีมติออกมา
ยืนยันคำชี้มูลความผิดตามมติเดิมนั่นเองค่ะ